คุณตำรวจเขาก็มีวิธีเตือนมีวิธีบอกประชาชน

เป็นแบบไหนเอาไปดูสิจ๊ะ

ตำรวจเขามาบอกสาธารณสุขเขามาบอกกับพี่น้องกับฟังเขา
อย่างอแง อย่างอแงเด้อ
ไม่งั้นร้องแต่แท้ร้องแต่แท้
ห่วงใยไม่อยากให้เรานั้นตกเป็นเหยื่อไอ้โควิด
งองแงงองแง คือมาฝากเตือน ค่ะ

ให้เชื่อฟังคำสั่งของเจ้าหน้าที่
ของผู้ปฏิบัติการทางการแพทย์เขาเตือนมา
ได้ยินตอนแรกผมกลัวว่าชาวบ้านนึกว่ารถผลไม้มาขายของ

มีสับปะรดหวานหวานกรอบกรอบ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะฟังดีท่านบอกว่าอย่างอแงนะ
ไม่งั้นเนี่ยร้องแน่ร้องนี่คือเดือดร้อน
อาจจะต้องมีปัญหาอะไรมากมายแน่นอน
เป็นการเตือนแบบน่ารักของพี่ตำรวจสพโชคชัย
จังหวัดนครราชศรีมาประกาศเสียงตามสาย
เป็นสำเนียงภาษาอีสานบ้านเฮาฟังแล้วอุ่นใจคุณผู้ชม
ตำรวจเขาก็ขึ้นรถตระเวนไปเป่าประกาศ
ตามชุมชนต่างอย่างเช่นที่ชุมชนบ้านท่าอ่าง

ชาวบ้านหกสิบหลังคาเรือนได้ยินกันทั่วหน้า
แล้วก็ให้ความร่วมมือกับทางราชการนะคะ
บอกว่าจะต้องมีการกักตัวเองอยู่ในบ้านสิบสี่วัน
ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยหยุดเชื้อเพื่อชาติ
ถ้าคนไหนไม่เชื่อฟังเนี่ยร้องแท้ใด
ร้องแท้นี่มันหมายความว่ายังไง
ต้องฟังทั้งประโยคนะคุณผู้ชม
ประโยคที่ได้ฟังไปเนี่ยเมื่อแปลรวมแล้วนะคะ
ความหมายก็ประมาณว่าถ้าไม่เชื่อฟังที่คุณหมอห้าม
คุณก็อาจจะเสี่ยงที่จะติดเชื้อโรคเชื้อไวรัสโคโรนานี้ได้ ค่ะ
เตือนด้วยความรักความปรารถนาดีแบบนี้

ยังมีการตั้งด่านปิดทางเข้าออกหมู่บ้านรอบทิศทาง
เพื่อห้ามบุคคลเข้าออกหมู่บ้าน
นี่เขาก็ปิดเมืองจริงเลยนะ
เพื่อความปลอดภัยค่ะทีนี้เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยเข้าเวร
มาดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีผู้ใจบุญค่ะ
นำเครื่องอุปโภคบริโภคมามอบให้
จะได้เอาของพวกนี้ไปแจกชาวบ้านต่อไป

ช่วงนี้หายากราคาแพง

ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการประชาชนชาวบ้านหรือเอกชนนะคะ

ตอนนี้ทุกฝ่ายทุกหน่วยงานเขาก็ทำงานกันอย่างหนักเลยนะคะ

ดูแลประชาชนได้แบบทุกเรื่องราวที่ประชาชนเดือดร้อน